เหตุการณ์นี้ผมก็ไม่รู้ว่าคนก่อเหตุจะคิดได้ไหม

โจรใจบาปก่อเหตุลักขโมยรถพ่วงข้างในวัด
คุณผู้ชมฟังไม่ผิดนี่คือพื้นที่วัด
นี่นะฮะขอบเขตขันทศรีมา

ขามาเนี่ยเดินมาด้วยสองเท้าของเขา
คือเดือนนี้พฤศจิกายนกำลังเดินแล้ว

มุมนี้ไป ใช่ไหมฮะ ก็ดูปกตินะ
เหมือนเดินเข้าวัดตัดภาพมาที่มุมนี้
เข้าไปในพื้นที่วัดตรงบริเวณที่มีรถยนต์
จอดเห็นรถพ่วงข้างคันนั้นไหมครับ

เดินเข้าไปใกล้สังเกตดูอ่าหวานหมูเลย
กุญแจรถพ่วงข้างเสียบคาอยู่ จับเบาะจับแฮนด์ โอ้มีกุญแจคาอยู่
ขึ้นคร่อมหลังจากนั้นค่อยปล่อยรถไหลออกมา
บริเวณลานข้างล่างครับดูนะฮะภาพเนี่ยมันชัดเจนทุกวินาทีที่เขาก่อเหตุ
มันจับภาพได้หมดอะนี่คือศาลาอเนกประสงค์วัดศรีดอนชัยป่าตึงงาม
อยู่ในพื้นที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ เนี่ยฮะ
ค่อยไถรถปล่อยให้มันไหลลงมาแล้วหลังจากนั้นครับ
เขาก็สตาร์ทรถ ก่อนจะขี่ออกไป นี่ครับบิดกุญแจแล้ว อืม
ง่ายๆแบบนี้เลย พี่ไม่ใช่รถพี่นะครับ ค่ะ
แต่คุณรู้ไหมว่าถ้าคุณไม่เล่าแล้วมันไม่มาเป็นข่าว
เราก็คงเข้าใจว่านี่เป็นรถของเขา นึกว่าเป็นเจ้าของ

ขี่ออกไปหน้าตาเฉยครับวิ่งไปบนถนนสันทรายแม่โจ้สายเก่านะครับ
อ้าวออกมาแล้ว โอ้โห คุณพี่ไม่สะทกสะท้านเลยนะครับเนี่ย
แล้วที่น่าเจ็บใจคืออะไรรู้ไหมฮะ ค่ะ
เจ้าของรถคันนี้คือก็พูดตรงนะที่บ้านไม่ได้มีตังค์
เจ้าของรถเป็นชาวไทยใหญ่ชื่อว่านายซ่าหลู่ โอ้ย
รถคันเมื่อกี้นี้เป็นรถเอาไว้ทำมาหากิน
ขนอุปกรณ์ก่อสร้างเวลาไปทำงานและที่สำคัญเอาไว้ส่งลูกไปโรงเรียน โอ้โห
มันคือหัวใจของชีวิตอย่างหนึ่ง
แล้วมาถูกขโมยไปแบบนี้ฮะเนี่ยพี่เขาก็สาธิตแล้วก็เล่าให้ดูเลยว่า
รถผมจอดอยู่ตรงนี้นะตอนนี้แจ้งตำรวจแล้วเรียบร้อย
คือผมเนี่ยเตรียมจะไปรับลูก
พอกลับมาดูรถที่จอดอยู่ตรงนี้หายไปเฉยเลย
หาทั่ววัดแล้วก็หาไม่เจอจนไปเจอในภาพวงจรปิด
ถึงบางอ้อรถเราถูกขโมยไปครับ
ตอนทำงานกับบหันเลยก็หรือว่า มาหู มาหามาหันด้วยครับ

มาประมาณได้ปีปีปลายนะครับ
ซื้อมาได้แค่ประมาณสักปีนิดๆครับ

ด้านข้างนั้นกำลังทำงานก่อสร้าง
เขาทำงานก่อสร้างอยู่ภายในวัดนี้ครับ
รถมาจอดไว้ตัวเองไปทำงาน
เสร็จแล้วเตรียมจะขี่รถขับรถไปรับลูก

จะส่งลูกยังไงคนก่อเหตุ

แต่ถ้าคุณไม่คืนนะยังไงเดี๋ยวตำรวจก็เจอครับ